เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้าที่สงขลานะคะ
ในช่วงตรุษจีนทำไมผู้ชายคนนี้แทนที่จะแจกแต๊ะเอีย
แต่แจกแต๊ะอังผู้หญิงที่เดินห้าง
คือทำเป็นไปเดินใกล้ผู้หญิงที่เขาเดินอยู่ในห้างอะค่ะ
แล้วพอผู้หญิงเขาหันหลังใช่ไหมคะแล้วก็ทำเป็นเอาแขนไปถูไปโดนหลัง
โดนก้นผู้หญิงเดี๋ยวคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยว่าเขา
ตั้งใจที่จะแตะอังหรือว่าแค่บังเอิญไปชน
คุณผู้ชมว่ายังไงคะส่งข้อความมาคุยกันหน่อย
ผู้ชายคนนี้แหมบังเอิญไม่ได้ตั้งใจ
คนมันเยอะแค่ไปแบบเดินชนไปเฉียวเฉย
หรือตั้งใจไปเดินใกล้ผู้หญิง
แล้วก็เอาแขนไปถูที่หลังที่ก้นเธอนะคะ
กับเด็กก็โดนนะเด็กผู้หญิง
ก็โดนผู้ชายคนนี้เอาแขนไปถูนะคะ
ห้างสรรพสินค้าในสงขลาค่ะเป็นช่วงตรุษจีนช่วงวันหยุดนะคะ
คลิปนี้ยาวประมาณนาทีนิดนิดนะคะคือตัวเจ้าของคลิปเขาเดินตามถ่ายเลยนะ
เพราะเขารู้สึกว่าพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้มันแปลก
ก็คือวัยกลางคนนะคะคือในคลิปจะเรียกว่าลุง
พฤติกรรมแบบนี้ คือผู้หญิงบางท่านก็ตกใจหันมาดูนะ
คนถ่ายคลิปบอกว่าคือตอนแรกนึกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ตั้งใจ
แต่พอเดินตามถ่ายไปเรื่อย มันตั้งใจนี่น่ะ
นี่ค่ะ คนถ่ายคลิปบอกว่าไปแจ้งรอปภของทางห้างสรรพสินค้าแล้วนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้ห้างนี้อยู่ที่หาดใหญ่สงขลาค่ะ
มีคนไปแจ้งว่ามีผู้ชายมีพฤติการแบบนี้จริงๆแต่ยังไม่ได้มีการดำเนินคดีอะไร
มีคนไปแจ้งเจ้าหน้าที่ไปแจ้งรอปภแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นไปแจ้งความเอาผิดนะคะ
ไปลงบันทึกประจำวันไปแจ้งเอาไว้ว่าเออมันมีคนทำพฤติกรรมแบบนี้
ก็เลยต้องเตือนนะคะเวลาไปเที่ยวไปเดินตามสถานที่ที่คนเยอะนะคะ
ก็ต้องระวังไปถึงพวกมิจฉาชีพอะไรแบบนี้ด้วยเพราะบางทีเราเผลอเราจะไม่รู้ตัว
แต่เนี่ยผู้ชายคนนี้ถ้ารู้ตัวว่าโอ้โหคุณโดนถ่ายคลิปถูกแชร์ในโลกออนไลน์เนี่ย
มันน่าอายมากจริงนะคะอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วอะค่ะ
คือตอนเขาเดินผ่านผู้หญิงเขาก็จะเหมือนกับเอามือไปเฉียดเฉียว
ใช่ค่ะคือบางภาพมันดูเหมือนว่าเออไม่ได้ตั้งใจ
แต่บางภาพคือแบบยื่นมือออกไปเลยเพื่อให้โดนตัวผู้หญิง
แต่เวลาเดินผ่านผู้ชายด้วยกันก็จะเห็นว่าจะชักมือหลบใช่ไหม